โจมตีผมว่าผมไม่รู้เรื่องผมใส่หน้ากากยังไม่ถูกต้องเลย
เอาหน้ากากวาวมาใส่มันมีโอกาสทั้งเข้ามาทางรู
เหรอเนี่ย
เหรออะไรของนายวว

ทางรู ผมไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยคือถ้าเข้าใจ
แบบนี้มันก็ไปกันหมดนะเพราะผมไป

วันนี้ผมก็ถึงเตือนพวกเราไงนักข่าวก็ต้องระวังนะอยู่ใกล้ๆกันอะ

ไม่ใช่อะไรล่ะครอบครัวลูกเมีย

นายกอยู่แล้วของรัฐบาลอยู่แล้วก็จะ
ต้องดูในทุกมิตินะทั้งเงินทอง
งวดคัดกรองในทุกพื้นที่
วันนี้ก็ประชุมร่วมกับทางผู้ว่าจังหวัดทุกจังหวัด

ทุกคนทำงานแบบบูรณาการกันบนพื้นฐานของข้อมูล
ทางปฏิบัติแล้วก็อนุมัติในที่ประชุมไปนะครับ
ผมก็ได้ปรึกษาหารือกับทุกส่วนนะ
ทั้งแพทย์อาวุโส ทั้งคณะแพทย์ต่าง
ที่เป็นตัวแทนมาอยู่ในสอบคอด้วยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงมหาดไทยทุกกระทรวงนะครับ
มีส่วนงานที่เกี่ยวข้องกันทั้งสิ้น